ไปดูหมอลำไปดูหมอลำไปเสิร์งกันหน่อย
ช่วยผมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะหายเครียด
หมอลำเจ้านี้คุณผู้ชมเรียกว่าเซิ้งม่วนเซิ้งเพราะอีหลีอีหลอเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาจะเสิร์งอะไรเขาจะร้องรำในบทกลอนอะไร
ดิฉันอยากไปแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เอาเสียงแลกเขาเพื่อไปจุนเจือครอบครัว
หมดเนื้อหมดตัวนาผมล่มข้าวจมใต้น้ำ
จึงได้อาศัยเสียงร้องลำที่ผมพอมี
เสียงไม่ค่อยดีลำไม่หวานต้องขออภัย
หมอลำคนจนมาขอพึ่งใบบุญได้ไหม
ขอบคุณจากใจที่ทุกท่านให้ความเมตตา

จังหวะจะคนท่วงท่าลีลาน้ำสงน้ำเสียงนี่ใช่เลยนะกับ
เพลงหมอลำขอข้าว

ซึ่งตรงกับที่เราจะเล่านี่แหละว่าหมอลำขอข้าวเนี่ย
เป็นศิลปะการแสดงของพื้นบ้านอีสานที่หาชมได้ยาก
นี่ค่ะเขาก็ตระเวนไปแสดงตามพื้นที่ต่างตามบ้านต่าง
แวะร้องเพลงแล้วชาวบ้านเขาก็นำข้าวสารมาให้
เป็นการสร้างความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานนี่แหละค่ะ
คณะหมอลำนี้นะคะจะเดินทางมาแสดงลำเรื่องต่อกรอน
คือเหมือนกับร้องเป็นหมอลำแต่เป็นเรื่องเป็นราวต่อเป็นบทกรรมกัน
มีทั้งการร้องรำนะคะการลำลำของอีสานเนี่ยคือการร้องเพลงนะคะ
แล้วก็เรื่องราวที่เล่าเนี่ยเป็นนิทานพื้นบ้านหรือนิทานชาดก
จะทำการแสดงในเวลากลางคืนและในเช้าวันถัดไปก็จะถือกระสอบเดินไปขอข้าวตามหมู่บ้าน

ยากค่ะ ยังมีแสดงโชว์ผ่านของผ่านคลิปอะไรด้วย
แต่สุดพิเศษนอกจากคุณผู้ชมได้เห็นผ่านคลิปนี้แล้วนะคะ
คุณหนุ่มพระเอกหมอลำเนี่ยยังได้ส่งคลิปมาทักทายรายการเราด้วย ไปชมกันหน่อยค่ะ เฮ้ยดี ยกย่อมือว่า แฟนแฟนข่าวทั้งหลาย

บ้านกำลังเบิ่ง และผมหนุ่มหน้าค่า
กน้ำโขงเอาเสียงล่ำมาฝากตอนตะลอนข่าวให้
รับฟัง คือหนุ่มอยากอนุรักษ์ประเพณีหมอล

รุ่นหลังได้เบิ่งนะครับผมและก็อยากให้พี่น้อง
นะครับบ่ว่าสิเป็นภาคใต้ภาคเหนือ
รือว่าภาคกลางได้เบิ่งนะครับ ว่าประเพณีของคนอีสานประเพณีหมอลำขอข้าวเป็นมาจังใดช่วงนี้นะครับ มีโรคระบาดโควิด
สิบเก้า นะครับจังใดกายพี่น้องระมัดระวังนะครับ

จากโรคภัยไข้เจ็บสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ คุณหนุ่มคุณหนุ่มนาคาผู้มักอิลีอีหลอโอ้โหถ้ามีพวงมาลัยมอบได้นี่
ทักทายแฟนเขา อะไร ก็อยากร้องบ้าง อะไร โอ้ยคุณคะ

คุณรู้ไหมที่คุณร้องไปนะมันคนละโลกเลยนะคะ

นั่นหนุ่มนาคาเขาร้องนี่หนุ่มอะไรคะ

ใครอยากจะดูคุณหนุ่มนาคาคณะลูกน้ำโขง
เขาทำคลิปออกมาหรือว่าไปแสดงโชว์นี่นะคะ

เพราะว่าเขามีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม

ยังไงก็ตามให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
เพราะว่าถ้าหากว่าวิกฤตของโควิด

ทางคณะหมอลำอาจจะได้มีการแสดงโชว์
อาจจะได้ไปชมในสถานที่จริงก็ได้